หนึ่งสิ่งที่ต้องเตือนค่ะมิจฉาชีพมาหลายรูปแบบมากนะคะ

แล้วก็บอกว่าเออขอทดลองขี่ได้ไหมอยากรู้ว่าเครื่องมันแรงขนาดไหน

เหมือนเป็นหลักประกันว่าเออขอไปลองขี่
ขี่แล้วขี่เลยค่ะคุณผู้ชมครับไปเลย
เจ้าของร้านต้องคว้ามอเตอร์ไซค์อีกคันนึงขี่ตาม

เนี่ยขี่ไล่ตามกันแบบประชิดอย่างนี้เลยนะ
แต่คือคันหนึ่งมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงบิ๊กไบท์อะค่ะ

ก็ขี่ไล่ตามกันไปจากหน้าซอยตากสิน
จนสุดถนนเจริญกรุงก็ตามไม่ทันค่ะ
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ค

ใครเจอเบาะแสหรือจับตัวได้นะให้เงินเลยหนึ่งหมื่นบาท
ทีมข่าวเราสอบถามไปที่เจ้าของรถบิ๊กไบท์นะคะ
บอกว่าเขาเปิดร้านขายจักรยานยนต์มือสอง

บอกว่าขอซื้อบิ๊กไบท์คาวาซากิรุ่นนินจาสีเขียวดำ
เขาบอกว่าก็ให้มาดูของที่ร้านสิ
ราคามันก็สูงอะเนาะของแบบนี้ก็ให้มาดูให้มาจับมาต้องกันก่อน
คนร้ายมาถึงก็ทำทีเป็นขอดูรถแล้วก็บอกว่า
ขอทดลองขี่ได้ไหมอยากรู้ว่ามันแรงขนาดไหน
แล้วก็วางบัตรประชาชนไว้ประหนึ่งว่าเออมั่นใจได้ไม่ทำอะไรหรอก
แต่อย่างที่บอกขี่แล้วขี่เลยนะคะไปเลย
พอแชร์เรื่องนี้ออกไปก็มีคนมาให้ข้อมูลเต็มเลย
หลังเกิดเหตุนะคะเจ้าของรถก็เลยไปแจ้งความที่โรงพักบุคโล
แล้วก็ตามไปที่บ้านที่ระบุไว้ในบัตรประชาชนด้วย
แต่ยังไม่เจอตัวนะคะแหมทิ้งของไว้เรียราชขนาดนี้
เชื่อว่าอีกไม่นานตำรวจต้องจับได้ ไม่ยากนะฮะ